พูดถึงเรื่องของความแปลกแล้วเนี่ยปกตินะคุณชอบนวดไหม
ใช่ไหมปกตินวดแล้วมันผ่อนคลายแต่วันนี้ค่ะคุณจูด้ง
เขาจะพาเราไปดูเรื่องราวของการนวดแต่ที่นี่เขาไม่ได้นวดธรรมดา
เขามีการนวดลิ้นจะแปลกขนาดไหนติดตามกับช่วง

ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชมครับวันนี้รู้สึกปวดตัวมากเลยแล้วครับ
แล้วก็รู้สึกเหมือนจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ
วันนี้ก็เลยจะมารักษาอาการต่างๆแบบนี้
กับป้าปุ้มนี่ป้าปุ้มนวดแผนไทยครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับเขามีการนวดแบบพิษดารมากด้วยนะฮะ
นอกจากการนวดพิษดารเขายังสามารถนวดลิ้นได้ด้วยครับ
อ้าวเจอแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ใช่ป้าปุ้มหรือเปล่าครับ ใช่ป้าปุ้มค่ะ
นี่แหละครับป้าปุ้มมือนวดคิวทองแห่งจังหวัดอ่างทอง
ที่เขาว่ากันว่าป้าเนี่ยนวดลิ้นได้
ซึ่งป้าปุ้มใช้ศาสตร์ภูมิปัญญาไทย
จากรุ่นพ่อที่เคยกระตุกหางู
มาผสมศาสตร์แผนไทยที่แปลก
และไม่เหมือนใครเลยจริงนะครับ
และเขาใช้เทคนิคที่สังสมทั้งความรู้
และประสบการณ์จนมีคนมารักษาจากต่างประเทศ

และที่สำคัญป้าปุ้มแทบจะเป็นมือนวดลิ้นคิวทอง
ที่ยืนหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว
นี่แหละครับที่ทำให้เราต้องรีบมาหาป้าปุ๊ก
ถึงจังหวัดอ่างทองแบบนี้
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับป้าปุ้มแล้วนะครับ
ป้าปุ้มครับ ผมทราบมาว่าป้าปุ้มแหม
ก่อนที่จะมาเป็นหมอนวดโบราณแผนโบราณเนี่ย
ป้าปุ้มเคยเป็นหมอตำแยมาก่อนแล้วฮะ
ตอนนั้นสมัยนั้นทั่วประเทศไทยสี่ภาค

เพราะว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอ
เส้นประสาทส่วนบนไม่ส่งมาที่ลิ้นที่ปาก
พอลิ้นใหญ่แล้วเราก็รู้เลยว่าลิ้นตัวนี้ไม่ทำงาน

ต้องมีเทคนิคในการนวด
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วดึงมาอย่างนี้ไม่ใช่
คุณผู้ชมครับพูดขนาดนี้อยากจะนวดแล้วนะฮะ
แต่ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ

พร้อมค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลย ไปครับ
คุณผู้ชมครับต่อจากนี้
โอ้โหนั่นคือการนวดลิ้นใช่ไหมครับคุณแม่ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ก่อนที่จะนวดลิ้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ

ผ้าเปียกเพื่อจับลิ้นเรา

เราก็ต้องดูในกรณีของหนู
ในลักษณะของหนูตอนนี้ปากหนูไม่เบี้ยว

นวดก่อนแล้วถึงจะดึงลิ้น
เพราะเส้นประสาททั้งหมดมันสั่งมาจากสมอง
เราก็สั่งลิ้นให้มันย้อนขึ้นสมอง

เล่นกับวิธีพอแลบลิ้นมาแล้วป้าจะจับตรงไหนบ้างฮะ
ไหนดูลองแลบ อ่าฟังแลบลิ้นมา สมมตินี้วิธีนะฮะ
ปลายลิ้นเนี่ยปกติแต่โคนลิ้นน่ะมันจะหนา
เราก็ต้องใช้วิธีจกลวดมา
ตอนนี้เราต้องจับเวลาจับเนี่ยแลบลิ้นมา

อะอะอะ
ไปด้วยเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เสร็จ

นี่คือการสั่งของลิ้นที่ไปสู่สมอง

เสียวแป๊บขึ้นมาที่หัว ต้องเอาอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมฮะ เขาต้องดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ก็นึกปุ๊บ ใช่ครับเหมือนเหมือนมันดึง อ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คนที่ลิ้นหนาถึงลิ้นไก่ เราต้องใช้วิธีนวดสองนิ้ว

อยากพูด
นี่ช่วยเรื่องอะไรครับเมื่อกี้ อันนี้คือลิ้นลิ้นลิ้นข้างในอะมันจะหนา

เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับได้นวดลิ้นกันไปแบบจุกจุก
กับศาสตร์การนวดโบราณแผนไทยกับป้าปุ้ม
แหมมันทั้งฟินทั้งแปลกไม่เหมือนใครเลยจริง
แต่ยังไม่หมดนะครับเพราะครั้งหน้าผมจะพาไปดูการนวด
ที่แปลกได้ยินแล้วต้องร้องเอ๊ะ
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
กับการนวดลูกดกจะเป็นยังไงต้องติดตามนะครับ